เพราะว่าตอนนี้ธนาคารกรุงไทยเขามีผลิตภัณฑ์ทางการเงิน
เหมาะมากสำหรับใครที่ไปเที่ยวบ่อย
เพราะว่าสามารถที่จะแลก
เป็นการแลกเปลี่ยนอัตราสกุลเงินได้ถึงเจ็ดประเทศ

ถูกกว่าอัตราแลกเปลี่ยนในท้องตลาดอีกนะ

เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกัน เพิ่มเติมจากรายงานเลยค่ะ ครับ
ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่น่าสนใจจากธนาคารกรุงไทย
เหมาะสำหรับผู้เดินทางไปต่างประเทศบ่อย

อัตราแลกเปลี่ยนสกุลเงินต่างประเทศที่คุ้มค่ากว่าตลาด
โดยสามารถแลกได้ถึง เจ็ด สกุลเงิน
คือดอลลาร์สหรัฐ ยูโร ปอนด์ เยน ดอลลาร์ฮ่องกง ดอลลาร์ออสเตรเลีย และดอลลาร์สิงคโปร์
และเตรียมพบกับสกุลเงินใหม่ได้เร็วนี้
เรียกได้ว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์นักเดินทางคนรุ่นใหม่
และยังปลอดภัยช่วยลดความเสี่ยงในการถือเงินสดระหว่างเดินทาง
สามารถสมัครได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาง่าย
เพียงมีบัญชีออมทรัพย์และบัตรประชาชน
ก็สามารถดูอัตราแลกเปลี่ยนและแลกเงินในบัตร
เอาเงินสดไทยไปซื้อแล้วก็เอาเงินสดสกุลต่างประเทศเข้ามาเก็บไว้กับตัว
แล้วก็เดินทางไปต่างประเทศแล้วก็ไปใช้
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือท่านสามารถซื้ออัตราแลกเปลี่ยน ผ่านมือถือ
ณเวลาที่ท่านสะดวกณเวลาที่ท่านพอใจกับเรท
ถ้าท่านยังไม่พอใจกับเรทท่านก็ รอได้
สามารถดูอัตราแลกเปลี่ยนหรือซื้อขายโดยกดที่สกุลเงินที่ต้องการ
จากนั้นเมื่อเข้าหน้าสกุลเงินก็สามารถดูราคาแลกซื้อและราคาขายคืนล่าสุด
และทำการซื้อหรือขายโดยกดปุ่มด้านล่างหน้าจอค่ะ
นอกจากนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องบัตรหาย เพราะสามารถเปิดปิดการใช้งานของบัตรได้ด้วยตัวเอง
ก็คือก่อนจะไปเรียนเนี่ยบังเอิญได้ไปเที่ยวครับต่างประเทศเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่น
ก็พบว่าค่าเงินเนี่ยมันมันอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยถูกมากเมื่อเทียบกับของ ธนาคารอื่นๆ แล้วก็บริษัทอื่นๆอะไรเงี้ยครับมันก็
แล้วก็สะดวกมากเพราะว่าเราสามารถแลกได้ในโทรศัพท์เลย
แค่ต่ออินเตอร์เน็ตได้ครับแล้วก็เปิดแอปพลิเคชันเสร็จแล้วก็แลกเปลี่ยนได้เลยเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
จากว่าเราไปเที่ยวเหมือนแบบเป็นแก๊กแพคด้วยก็เลยไม่อยากจะพกเงินไปเยอะครับ
ให้มันสามารถแบบมันจะปลอดภัยกว่าถ้าเราพกเงินไปน้อยอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เลยใช้บัตรสามารถ ใช้เกือบทุกร้านนะครับที่สามารถใช้ได้
ไม่ว่าจะแบบน้อยมากขนาดแค่แบบร้อยเยนอะไรอย่างนี้เราก็ใช้มาหมดแล้วครับ